เครื่องรางของขลังมันมีพุทธคุณที่แตกต่างกันออกไป
แต่มันก็จะมีเครื่องรางของขลังที่โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขานิยมพก
เพราะเขาบอกว่าพุทธคุณจะช่วยเรื่องของการทำมาค้าขาย
ว่าแต่ว่าไอ้เครื่องรางของขลังที่พ่อค้าแม่ค้าเขาพกนั้นมีอะไรบ้าง

ที่เชื่อว่าบูชาแล้วจะช่วยให้ธรรมาค้าขายได้ดี
เรื่องนี้ผู้ที่มีอาชีพค้าขายห้ามพลาด
จะมีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยครับ
เครื่องรางชิ้นแรกที่เราจะพาไปดูนั่นก็คือเครือเขาหลง
สรรพคุณเครือเขาหลงค่ะได้ยินมาค่ะ
จังสี่สิดี เออขายดีขายดับขายดี แต่ว่าที่ดีไป
หันถาไปได้อยู่รังนกแบบนี้
ถ้ารังนกนั้นมันเอาเครือเขาหลง
มาถัก มาถักจังสิพี่น้องเพิ่นว่าแฮ่งดีคักพุ่นน่ะ
เครื่องรางชิ้นนี้มาพร้อมกับความโชคดี

เป็นเครื่องรางของขลังที่หายาก
เขาบอกว่าหากใครมีไว้ครอบครอง
แล้วนำไปใส่ไว้ในกระเป๋า
มันจะช่วยเรียกทรัพย์เข้ามา
หากมีอาชีพค้าขายก็จะทำให้การค้าขายดียิ่งขึ้น
แล้วที่ดีไปกว่านั้นนั่นก็คือ
ถ้าใครเจอเครือเขาหลงที่มาในรูปแบบของรังนก
จะโชคดียิ่งกว่าแต่ว่าน้อยที่จะเจอ
ถ้าหากเจอแล้วก็ต้องทำการขอก่อน
โดยเพียงบอกกล่าวว่าจะขอนำกลับไปบูชา
เท่านี้ก็จะได้เครือเขาหลงศักดิ์สิทธิ์มาครอบครองได้แล้ว
ซึ่งเครือเขาหลงจะเกิดในช่วงเดือนเก้าเดือนสิบ

ชาวบ้านบางพื้นที่ที่มีความเชื่อเรื่องนี้
ก็มักจะเข้าป่าไปหาเก็บเครือเขาหลง
ทั้งเก็บมาบูชาและนำไปขาย
แล้วยังมีอีกหนึ่งความเชื่อของเครือเขาหลงว่า
ถ้าเกิดพลาดไปเหยียบเครือเขาหลงแล้วล่ะก็
จะทำให้หลงทางหาทางกลับบ้านไม่เจอเลย
อีกหนึ่งเครื่องรางที่จะให้ดูนั้นหายากสุด
เครื่องรางชนิดนี้เรียกว่าผีบ้าง
เครื่องรางชนิดนี้ถึงจะดูน่ากลัวหน่อย
แต่ก็สามารถเรียกทรัพย์ได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับ

แต่ข้างในไม่ได้มีผีอย่างที่คิดนะครับ
ข้างในนี้จะมีสีพึ่งและตะกรุด
ผีบ้างนี้เป็นพุทธคุณทางด้านค้าขายโดยตรงมักนิยมแขวนไว้หน้าร้านหรือหน้าบ้าน
เมื่อมีไว้บูชาแล้วจะทำให้การค้าขายดีกำไรงาม
โดยผีบั้งจะปลุกเสกด้วยตำราโบราณของคนลาว
และต้องมีครูอาจารย์สืบทอดวิชาคาถาเฉพาะการปลุกเสกผีบ้าง
ให้เท่านั้นถึงจะทำได้
ซึ่งในสมัยนี้ก็มีน้อยมากแล้วที่จะทำหรือปลุกเสกผีบ้างขึ้นมา เครื่องราง
วันนี้ล้วนเป็นเครื่องรางความเชื่อโปรดใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ
พุทธคุณต่างก็ช่วยในเรื่องของการทำมาค้าขายแหละแต่
ทั้งหมดทั้งมวลถ้าพกไว้แล้วไม่ขยันทำมาหากิน
จะรวยไหมก็อาจจะไม่รวยนะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ